ส่วนชาวบ้านเมืองคอนเขามีการร้องกับสื่อค่ะเขาบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้ว
ในทุนเงินกู้ บุกมารื้อหลังคานะคะ
ให้ลูกน้องมาลื้อหลังคาทำลายบ้านเรือนจนได้รับความเสียหายเนี่ย
เกือบทั้งหลังแบบนี้สภาพอย่างที่เห็นนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นของนางพิมพาสันเสริญชาวบ้านในอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือสภาพเนี่ยเหมือนกับบ้านถูกรื้อเลยอะ
หลังคาก็เนี่ยค่ะไม่ได้สร้างใหม่นะไม่ใช่บ้านสร้างใหม่
แทบจะดูไม่เป็นบ้านแล้ว ใช่ค่ะหลังคาถูกรื้อหมดเลย
ถ้าไม่รู้ข่าวคิดว่ากำลังจะสร้าง ใช่เห็นไหมเหมือนบ้านยังสร้างไม่เสร็จอะ
แล้วเพื่อนบ้านเห็นแบบนี้คือมาให้กำลังใจกันเยอะมากนะคะ
นางสาวอรพันธ์ลูกสาวคนเล็กนำโฉนดที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่เจ็ดสิบตารางวา
พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลังเนี่ยไปทำสัญญาขายฝากกับในทุนเงินกู้
คือนายสมศักดิ์สมใจนึกค่ะกู้เงินมา สี่แสนห้าหมื่น บาท
รวมดอกเบี้ยแล้วเนี่ยคือคิดเป็นเงินรวม หกแสนสองหมื่นสามพัน บาท
แต่ว่าได้เงินมาจริงเนี่ยคือสองแสนเก้าหมื่นบาท
เพราะว่าต้องแบ่งเงินให้นายหน้าอีกนะคะทีนี้พอครบกำหนดสัญญา
คือวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมานายสมศักดิ์พร้อมลูกน้องมาทวงถามเรื่องเงินกู้
นางสาวอรพันธ์บอกว่าขอผัดผ่อนไปอีกระยะนะคือยังไม่มีจริง
นายสมศักดิ์ไม่พอใจพูดข่มขู่ว่าจะไล่ออกไม่ให้อยู่ที่บ้านนี้อีกต่อไป
กระทั่งวันเกิดเหตุค่ะช่วงสายของวันที่สามมีนาคม
นายสมศักดิ์กับลูกน้องร่วมสิบคนบุกมาเลยถึง บ้านเลย แล้วก็รื้อทำลายข้าวของต่างๆ อื้อฮือ
จนบ้านพังแบบเนี้ยนะคะหลังเกิดเหตุนางสาวอรพันธ์กับแม่
โดยนางสาวอรพันธ์พร้อมจะจ่ายเงินคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย เจ็ดแสน บาท
แต่ในทุนไม่ยอมบอกว่าต้องจ่ายคืนคือล้านห้าแสนเลยนะคะ
ทีนี้ตกลงกันไม่ได้ตำรวจก็จะต้องดำเนินคดีกับนายสมศักดิ
ข้อหาบุกรุกและทำลายทรัพย์สินส่วนเรื่องเงินกู้ที่ทำสัญญาขายฝาก
ก็ต้องต่อสู้กันในชั้นศาลต่อไปนะคะ อืม